ทีนี้เอาจริงนะก็ถามเลยถามทางหัวหน้าชุด พี ซี ที ห้าเนี่ย
ว่าหลังจากที่เมื่อวานนี้เห็นทางฝั่งบิ๊กโจ๊กรวมถึงลูกน้อง
มีการตั้งโต๊ะแถลงข่าวจะฟ้องกลับมาแบบนี้
ในฐานะเราเนี่ยเรากังวลใจไหมเรากดดันไหม
เรื่องนี้เนี่ยนะคะมีการถามพลตำรวจโทไตรรงผิวพันธ
ผู้บัญชาการสำนักงานกฎหมายและคดีในฐานะหัวหน้าชุด พี ซี ที ห้าเนี่ย
ท่านก็บอกว่าก็มีความกังวลใจในการทำคดีนะ
เพราะว่ามันมีระยะเวลาที่จำกัดในการที่จะรวบรวมพยานหลักฐาน
จากข่าวเนี่ยทราบว่าฝั่งผู้ต้องหาก็จะมีการฟ้องร้องต่อสาร
จะดำเนินคดีกลับก็ต้องยอมรับให้ได้
เพราะว่าการฟ้องกลับเนี่ยอันนี้จริงก็เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหา
ที่ทำได้อยู่แล้วดังนั้นผมเองก็ต้องทำคดีให้มันรอบครอบ
ให้มันรัดกลุ่มยิ่งขึ้นแม้ว่าจะมีการแต่งตั้ง
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนใหม่ก็ไม่ได้ส่งผลกับการทำงาน
เพราะว่าทีมงานสืบสวนสอบสวนก็ยังคงเป็นชุดเดิม
ที่จะดำเนินคดีต่อไปแล้วก็นโยบาย
พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล ว่าที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ย
ก็เหมือนเดิมคือการปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมายนะคะ
ถามว่า หนักใจไหมถ้าตอบจริงๆเราก็ต้องมีความ กังวลอยู่บ้างนะครับเพราะว่า ในการทำคดีเนี่ย ถ้าเรา

หรือร้องที่ศาลอะไรตามตามที่ปรากฏเป็นข่าวเนี่ยนะครับมันก็อาจจะต้องมีการ เสียสมาธิในการทำงานบ้างนะฮะหรือว่าเจ้าที่ที่จะต้องไปชี้แจงอะไรนะครับก็คงจะต้องมาวางแผนกันอีกที คุณผู้ชมอันนี้เมื่อช่วงเช้าเนี่ย
นักข่าวเพิ่งโทรสัมภาษณ์ท่านอีกรอบหนึ่งนะพลตำรวจตรีไตรรงค์เนี่ย

ส่วนเรื่องการบันทึกข้อความในหมายไม่ได้ระบุย

ไม่ได้มีแบบยดตำแหน่งนำหน้าไงก็เป็นนายกันหมด
แล้วการดำเนินคดีมันไม่ได้เกี่ยวกับหน้าที่
ก็เลยไม่อยากใส่ตำแหน่งลงไป
เพราะว่าต้องให้เกียรติกับเรื่องนี้คืออย่างน้อยเนี่ย
อาชีพตำรวจก็จะได้ไม่ดูเสียหายจะได้ไม่ดูเสื่อมเสีย
แล้วท่านบอกด้วยนะบอกว่านี่ไม่ใช่ตำรวจรายแรกที่โดนคดี
แล้วมีหมายค้นมีหมายจับใช้ชื่อนำหน้าว่านาย
ก่อนหน้านี้ตำรวจที่โดนหมายค้นหมายจับ
ก็ใช้ชื่อนำหน้าว่านายแบบนี้เหมือนกันนะคะ
จะชี้แจงเรื่องนี้ให้ศาลได้เห็นอย่างละเอียด
แล้วในหมายค้นก็ยึดตามสถานที่เป็นหลัก
หมายค้นจะระบุเลยว่าค้นเพื่อหาบุคคลตามหมายจับ
ดังนั้นค่ะทางพลตำรวจโทไตรรงค์บอกว่าไม่หนักใจเรื่องนี้

จะมีการเรียกบุคคลที่เกี่ยวข้องกับเครือข่ายพนันออนไลน์มา
เพิ่มเติมใช่ไหมคะจะเรียกนักข่าวไปให้ปากคำ
ตรงนี้ยังไงนะคะท่าน ท่านบอกว่าอยู่ระหว่างการพิจารณาอยู่
เดี๋ยววันนี้จะไปพบพนักงานสอบสวนที่กองบังคับการตำรวจนครบาลห้า
จะคุยพิจารณาการออกหมายเรียกผู้ที่เกี่ยวข้องมาสอบปากคำ